เราไปเรื่องทุกชาวบ้านต่อเนื่องนะครับไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับ ครับ ค่ะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับตอนนี้นะครับทุกชาวบ้านนะครับ
บอกว่ามีปัญหาเพราะว่ากำลังจะทำนาปีแล้ว แต่น้ำไม่มาครับน้ำไม่มี
เพราะว่ามีผู้รับเหมาครับเอาดินไปถมดินขวางทางน้ำครับ
นี่แหละครับชาวนาในตำบลละลมใหม่พัฒนาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
นับได้ก็ประมาณหนึ่งร้อยคนครับออกมารวมตัวประท้วงผู้รับเหมาก่อสร้าง
และสำนักงานชลประธานจังหวัดนครราชศรีมาหลังผู้รับเหมาได้ทำการขุดลอกลำละลม
ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของลำน้ำมูลนะครับระยะทางกว่าสี่กิโลเมตร
เพื่อขยายลำน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ
แต่ปรากฏว่าผู้รับเหมาได้ขุดดินมาถมบริเวณโดยรอบตลอดแนวลำและลม
ส่งผลให้ชาวบ้านไม่สามารถสูบน้ำและระบายน้ำขังออกจากนาได้
เพราะเข้าสู่ฤดูธรรมนาปีแล้วครับผม นายกิจเมธนะครับพร้อมกระโทก
นายกริจเมษน้อมกระโทกนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลละลมพัฒนา
บอกว่าโครงการขุดลอกลำละลมนี้นะครับทำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแรง
ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ แต่เมื่อดำเนินการมาตั้งแต่ปีต้นปีนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จ
ทำไมทำไมนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ขณะเดียวกันโครงการดังกล่าวชาวบ้านไม่เคยได้เห็นแบบจากทางชนรับประทานเลย
หรือว่าไม่มีผู้รับเหมามาบอกนะครับมาให้ดู
เมื่อครั้งที่มีการทำประชาคมก็ชี้แจงแต่เพียงปากเปล่าว่า
จะดำเนินการขุดลอกลำละลม อืม
แต่ก็ไม่มีป้ายโครงการไม่มีชื่อบอกว่าโครงการ
งบประมาณเท่าไรมายังไง อีที่นี่ สัญญาสิ้นสุดเมื่อไร
ก็ไม่รู้ที่ชาวบ้านเขาก็นานี่มันหนาฝน
เขาทำนาไม่ได้ น้ำขังเปิดระบายไม่ได้เพราะว่า
ผู้รับเหมาได้ขุดดินปิดกั้น ด้านสำนักงานชลประทานจังหวัดนครราชสีมา
และผู้รับเหมาก่อสร้างที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับกลุ่มชาวบ้าน
ก็รับปากว่าจะเร่งแก้ไขปัญหา
โดยสั่งให้ผู้รับเหมาทำการขุดเอาหน้าดินที่ถมขวางทางน้ำนะครับ
ออกให้หมดภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละครับ
เพื่อให้มีช่องทางระบายน้ำ
ซึ่งก็จะทำให้ชาวบ้านบางส่วนรู้สึกพอใจและแยกย้ายกันกลับบ้าน
เพื่อรอติดตามผลการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ต่อไปนะครับ
โอ้โหนี่ทุกชาวบ้านโดยแท้นะครับ
ฝากต่อเนื่องนะครับรถปลดทุกข์ต่อเลยนะฮะ
ดีครับรถปลดทุกข์รับเรื่องไว้นะฮะ
คุณผู้ชมสามารถส่งความทุกข์ความเดือดร้อนของท่านไปในรายการได้
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจรถปลดทุกข์รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์
ให้เบอร์ไว้อีกครั้งให้ทุกวันเลยนะฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก นั่นเอง
ติดตามชมรายการเวลาสามโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะครับ